กับคนเจ็บที่เกิดขึ้นไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ครับ
กระบะชนจนแท็กซี่นี่หมุนเลยนะฮะเนี่ยครับก็เสียหายไปสองคัน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นภาพที่ถูกโพสต์โดยในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคน
ของรถที่กล้องนั้นติดอยู่นะครับก็เห็นภาพจากกล้องหน้ารถ
โดยเจ้าของคลิปบอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าโรงงานไทยน้ำทิพย์ถนนเรียบครองสิบสามลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีครับหลังเกิดเหตุทราบชื่อคนขับกระบะก็คือทางด้านของนายบุญธรรมศรีจันลา
ก็ขับกระบะอีซูซูดีแมคทะเบียนบ่อใบไม้พอผ่านเจ็ดหนึ่งหกศูนย์
จังหวัดสระบุรีนะครับ หลังจากนั้นหลังจากก่อเหตุแล้วคนขับกระบะก็ลงมาด้วย
แล้วชาวบ้านเองก็ลงไปช่วยเหลือนายสุเมฆอุปถัมภ์ซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ก็บาดเจ็บ
แล้วก็คนขับรถเก๋งยาริสสีขาวคันหน้าถูกชนตกลงไปข้างทางด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นก็มีการเดินทางไปตกลงที่โรงพักในท้องที่
โดยคนขับกระบะในวันนั้นเซ็นยืนยันว่าจะรับผิดชอบ
แต่ว่าผ่านมาจนถึงวันนี้ยังไม่สามารถติดต่อคนขับกระบะได้เลย
ทางเจ้าของคลิปฝากไปทางโลกโซเชียลว่าใครทราบบ่อแสของคนขับกระบะ
บใบไม้พอพานเจ็ดหนึ่งหกศูนย์ทะเบียนสระบุรีครับ
ให้เขาติดต่อมารับผิดชอบช่วยเหลือคนเจ็บที่รอการเยียวยาอยู่ด้วย
ส่วนเรื่องของคดีความตอนนี้ตำรวจก็กำลังดำเนินการแล้วก็ติดตามกันอยู่
นะครับยังไงขับรถก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ